ส่วนตอนนี้ดิฉันก็มีเหมือนกันมีรูปปั้นไม่ใช่รูปถ่ายนะเป็นรูปปั้นสุดแปลก
มันแปลกคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นหน้าตาแบบนี้
หรือบางทีก็ไปเจอรูปปั้นในที่ที่มันไม่ควรจะเจอ
มันมีแปลกแตกต่างมากมายหลากหลายจะมีที่ไหนอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลย
ไปเริ่มกันที่แรกกับรูปปั้นไก่ชน แล้วรูปปั้นไก่ชนมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
ขยิบเข้ามาฟังกันใกล้เลยค่ะ
รูปปั้นไก่ชนตัวใหญ่ยักษ์นี้อยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อคำใสแม่ศรีไพร
เป็นรูปปั้นไก่ชนตัวผู้และตัวเมีย ตั้งอยู่บนแท่นซ้ายและขวาบริเวณปากทางเข้าของหมู่บ้านค่ะ
โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เจ้าพ่อคำใสได้มาเข้าฝันคนในหมู่บ้าน
ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันสร้างรูปปั้นไก่ขึ้นมา
และเชิญดวงวิญญาณเจ้าพ่อคำใสและแม่ศรีไพรตลอดจนสัมภเวสี
เพื่อมาสถิตในองค์รูปปั้นไก่ชนนี้เพื่อปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้อยู่ดีมีสุข
ตลอดจนขอให้ช่วยเหลือต่างๆและหากใครได้สมหวังดั่งใจหวัง
ก็จะพากันนำเอาหัวหมูอาหารคาวหวานมาถวายเพื่อเป็นการแก้บนค่ะ
ไปดูรูปปั้นสุดแปลกกันอีกหนึ่งที่
โดยรูปปั้นนี้ได้ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีต้นนี้
ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่คือรูปปั้นของเจ้าแม่มณฑา
ซึ่งก่อนที่จะมีการขุดพบรูปปั้นเจ้าแม่มณฑานั้น
ก็ได้มีคนงานคนหนึ่งได้เกิดอาการผิดปกติขึ้น
เพราะอยู่ๆก็เกิดตัวสั่นคล้ายกับถูกวิญญาณสิง
ก่อนจะพูดออกมาว่าให้ทุกคนช่วยกันขุดร่างของตนที่ถูกฝังอยู่ในดินใต้โคนต้นไม้ขนาดใหญ่
เพราะหายใจไม่ออกเนื่องจากถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายสิบปี
และก็ได้บอกว่าตนชื่อเจ้าแม่มณฑา
หลังจากนั้นคนงานก็พากันไปช่วยขุดหาร่าง
ไม่นานก็ขุดพบรูปปั้นเซรามิกรูปผู้หญิงนี้แหละค่ะ
งานนี้ชาวบ้านก็พากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกัน
คราวนี้เดินทางกันไปที่วัดใหม่โคกมรุมจังหวัดอ่างทอง
เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการผิดปกติ
ขณะเข้าไปกราบไหว้และผูกผ้าสามสีที่รูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนนี้

หมดเลย ไข่
สวยจังเลยสวยจังเลย อยากกลับบ้านได้ปะอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านอีก
เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อยู่เธอคนนี้ก็พูดเป็นเสียงคล้ายเด็กน้อยเหมือนมีใครมาสิงอยู่ในร่าง
แต่สักพักอาการก็หายเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลายๆคนก็เชื่อกันว่าเธอน่าจะถูกวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าสิง
ถ้าพูดถึงทุ่งนาคุณจะนึกถึงอะไร แปลงข้าว ดิน
แต่ที่นี่นอกจากแปลงข้าวหรือดินแล้วเขายังเจอกับรูปปั้นม้าน้ำโบราณ
ในระหว่างที่กำลังไถนาเพื่อปรับหน้าดินอยู่นั้น
ก็ได้พบกับรูปปั้นม้าน้ำคล้ายกับเครื่องปั้นดินเผาโบราณโผล่ขึ้นมา
เลยนำไปให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันดู
จึงทราบว่าน่าจะเป็นรูปปั้นม้าน้ำเก่าแก่
เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อก่อนเคยเป็นเส้นทางอริยธรรมโบราณ
มีการค้าขายระหว่างคนไทยกับคนจีนค่ะ
งานนี้ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เลยพากันมาตั้งโต๊ะหมู่บูชาเพื่อกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันจ้า
และที่สุดท้ายจะพาไปดูรูปปั้นพระพิคเนตที่ไม่ธรรมดา
เพราะรูปปั้นนี้มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
ที่ถูกขุดพบอยู่ภายในไร่อ้อยแห่งนี้
ทางเจ้าของไร่อ้อยได้ขับรถแทรคเตอร์ไปไถดิน

แต่ขณะที่ไถดินอยู่นั้นก็ไปสะดุดกับของแข็งคล้ายหิน
ที่มีรูปร่างประหลาดที่ไม่สามารถยกขึ้นมาได้
เจ้าของไร่อ้อยจึงได้ยกมือไหว้และอธิษฐานว่า

ปรากฏว่ายกขึ้นมาได้ทันตาเห็นค่ะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็พากันมาดู
บางคนก็มาขอกราบไหว้ตามความเชื่อ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ
และนี่ก็คือเหล่าบรรดาลรูปปั้นสุดแปลก

และมีความเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้นั้นได้โผล่มาให้โชค
แต่ทั้งนี้จะให้โชคจริงหรือไม่นั้น
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของชาวบ้านในพื้นที่

ที่เราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆค่ะ
แม่แต่ละรูปปั้นแปลกเนอะ
ใช่ค่ะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อผสมผสานกันไปด้วย
อย่างไรก็ตามก็ดูเพื่อเป็นสีสันในชีวิตแล้วกันนะคะ